แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ก็จะทำให้มีคนไร้ที่อยู่หลายร้อยหลายพันคนนะครับ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง
แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ในแต่ละครั้ง
เพื่อที่จะนำมาเตรียมการให้ดียิ่งขึ้น
อย่างกรณีแผ่นดินไหวแล้วก็ซึนามิเมื่อ ห้า ปีก่อน
ปัญหาที่พบก็คือการขาดแคลนศูนย์พักพิง
ตอนนี้จะมีการบริษัทสร้างบ้านนะครับ
ได้สร้างศูนย์พักพิงที่จะสามารถรับผู้ประสบภัยได้ สองร้อยห้าสิบ คน
เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็สามารถที่จะมีไฟฟ้าใช้ได้ด้วย
ซึ่งก็สามารถสร้างความอุ่นใจให้กับชุมชนได้นะครับ
อาจจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติอีกในอนาคต
นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากซึนามิเมื่อ ห้า ปีก่อน
ในเมืองริคูเซ็นทาคาตะเมืองท่าในจังหวัดอิวาเตะของญี่ปุ่น
พื้นที่ สาม ใน สี่ ของเมืองนี้เสียหายอย่างหนัก
เปลี่ยนชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในเมืองกว่า สองหมื่น คนทันที
แม้จะเป็นโชคดีของชาวบ้านที่รอดชีวิต
แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อว่าโชคจะเข้าข้างเขาตลอด
โดยเฉพาะกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
เตรียมพร้อมรับมือจึงเป็นหนทางที่ดีที่สุด
อาคารหลังใหญ่แห่งนี้คือโรงงานเซกิซุย
บริษัทก่อสร้างที่มีลูกจ้างทำงานอยู่ที่นี่หลายร้อยคน
ซึ่งแม้ภัยพิบัติครั้งก่อนจะไม่ทำให้โรงงานเสียหายมากนัก
แต่บริษัทแห่งนี้ก็มีแผนรับมือเหตุเอาไว้ในอนาคตไว้แล้ว
ด้วยการที่พวกเขาสร้างศูนย์อพยพใกล้กับโรงงาน
เพียงพอรองรับผู้ประสบภัย สองร้อยห้าสิบ คน
ในการพำนักชั่วคราวเป็นเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
พักพิงแห่งนี้ยังมีไฟฟ้าให้ใช้ผ่านการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์

รวมถึงเครื่องปั่นไฟที่จะต้องมีแก๊สเป็นเชื้อเพลิงเก็บไว้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งตลอดเวลา
เพราะไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญในยามวิกฤต
เคจิโรอิมาดะผู้จัดการโรงงานจึงอธิบายถึงหลักการทำงาน
เพื่อให้ศูนย์อพยพมีไฟฟ้าไว้ใช้ตลอด
เขาบอกว่าการมีไฟฟ้าเป็นเรื่องจำเป็น
โดยระบบไฟฟ้าสำรองทั้งโซล่าเซลล์แบตเตอรี่และเครื่องปั่นไฟ
จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าเลี้ยงศูนย์พักพิง
โดยทางโรงงานยังจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเวลา

จากระบบไฟฟ้าของศูนย์พักพิงจะถูกเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแล้ว
โรงงานยังได้ประโยชน์จากระบบนี้
ในการนำพลังงานที่ผลิตได้
มาใช้ในโรงงานเพื่อลดค่าไฟฟ้าในอีกทางหนึ่งด้วย
พักพิงนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อรองรับพนักงานของบริษัท
แต่มีไว้สำหรับชาวบ้านใกล้กับโรงงานเป็นหลัก
ซึ่งนายกเทศมนตรีของเมืองนี้ก็บอกว่า
เป็นเรื่องที่ดีที่มีสูตรนี้ตั้งอยู่ใกล้กับชาวบ้าน

ประชาชนจะรู้ว่ามีศูนย์พักพิงอยู่ที่นี่
และแม้ว่าศูนย์อพยพจะไม่เคยถูกใช้มาก่อน
แต่อย่างน้อยก็เป็นผลดีต่อจิตใจชาวบ้าน

โดยเมื่อปีที่แล้วคณะผู้แทนและสื่อมวลชน
จากองค์การสหประชาชาติก็เดินทางมาดูงานที่นี่
และการสร้างศูนย์พักพิงในรูปแบบนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งตามนโยบายของนายชินโซอาเบะ

ส่งเสริมให้พื้นที่ภัยพิบัติได้รับการฟื้นฟู
ในช่วงก่อนที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน